ค่อมชวนชื่นตลกชื่อดังให้หายป่วยจากโควิดสิบเก้านะครับ
เริ่มจากเพจไทยลีกเพจอย่างเป็นทางการของฟุตบอลลีกอาชีพ
ได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจนายอาคมปีดากุลหรือว่านครชวนชื่นให้หายป่วยในเร็ววัน
แล้วก็กลับมาสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับต่อไป เช่นเดียวกับเพจของสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดโพสต์
ให้กำลังใจนครนะครับผู้ที่เคยร่วมแสดงภาพยนตร์เปิดตัวของสโมสร
รวมถึงส่งกำลังใจให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทุกคนปลอดภัยแล้วก็หายจากอาการป่วยในครั้งนี้
ส่งกำลังใจให้นครกลับมามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็กลับมาสร้างรอยยิ้มให้กับ
แฟนบอลไทยเช่นเดิมนะครับซึ่งก่อนอันนี้นครเนี่ยเคยมาปรากฏตัว
ร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวถ่ายท่อสดฟุตบอล
ร่วมกับนักฟุตบอลไทยเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ